ไปดูความคืบหน้าที่ปัตตานีกันหน่อยนะฮะ
ผู้หญิงสองคนเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันไป

จังหวะนั้นตัดไปขวาต้องการจะกลับรถพอดี

รถกระบะเขาตีคู่กันมาด้วยความเร็ว

ผู้หญิงสองคนไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะคันนี้

เนื้อหลุดเห็นกระดูกอะคุณ
เห็นกระดูกล่าสุดเนี่ยโดนตัดนิ้วไปแล้วหนึ่งคนนะฮะ

แต่ว่าก็บาดเจ็บสาหัสพอสมควรนะครับ

เสร็จปุ๊บคนขับกระบะก็ลงไป

คนเจ็บสองคนคือนางสาวนุษรีอีอารีอายุยี่สิบปี

นูฮาฟิซา

จังหวะนั้นก็ขี่มาเลนซ้ายสักพักหนึ่งครับ
จะตัดขวาเลยแล้วก็จะกลับรถไป
บนถนนสายสี่สิบสองเพชรเกษม
ตะบนบรูสมิแลอำเภอเมืองปัตตานีฮะ
จังหวะเดียวกันที่กำลังจะข้ามไปอยู่เลนกลางปุ๊บ
รถกระบะมาพอดีพุ่งชนเลย
สองสาวถูกลากไปใต้ท้องรถ

ทุกคนช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลปัตตานีครับ
ตัวนางสาวนุราฮาฟิซานั้นอาการบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ยังคงน่าเป็นห่วงแพทย์ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
ทีนี้น้าสาวของผู้บาดเจ็บเนี่ย
ซึ่งเป็นคนซ้อนบาดเจ็บหนักมากเลย
บอกว่าหลานนะมีบาดแผลตรงที่บริเวณแขนซ้าย
สุดท้ายต้องตัดนิ้วนางกับนิ้วก้อยออกไป

ส่วนคู่กรณีคนขับกระบะมาเยี่ยมแล้วนะ
ก็ให้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำไป

เพิ่งทำงานได้สองวัน

เพราะว่าหลานรู้แล้วว่าตัวเองต้องพิการ

นะครับ ขณะที่นายอับดุลคอลิกแวมิงอายุ ห้าสิบสี่ ปี ซึ่งเป็นคนขับกระบะคู่กรณีก็บอกว่า
ก็รถจักรยานยนต์คันนี้ตัดหน้าเขา ตัดแบบกระชั้นชิดเขาหลบไม่ทันก็ชนโครมเข้าไป
ส่วนที่เห็นในคลิปว่าเขาขับรถแข่งกันมากับอีกคันนึงแล้วก็มีการปาดกันไปปาดกันมา
แล้วก็ไปชนกันกับรถจักรยานยนต์จริงหรือเปล่าเขาบอกว่าไม่จริง ไม่จริง
รถคันหลังที่เห็นขับมาเนี่ยเขาจี้ผมเขาจี้ท้ายผมมาผมก็พยายามหักหลบ
หลบปุ๊บจังหวะเดียวกันไปเจอกับรถจักรยานยนต์ที่มาพอดีชนโครมเข้าไป
เขาบอกว่ารถจักรยานยนต์ไปตัดหน้าเขานะแต่ว่าตัวเองเนี่ยช่วยเหลือรับผิดชอบนะ
ตอนแรกเนี่ยก็ช่วยไปก่อนเบื้องต้น ห้าพัน บาทนะฮะส่วนที่ญาติจะเรียกร้องมากกว่านั้นก็คงไม่มีให้หรอก
เพราะตัวเองก็ฐานะไม่ดีนะฮะเป็นคนขายเสื้อกระสอบเป็นเหมามานะแล้วก็ไปขาย
ขอความเห็นใจให้กับเขาด้วยเพราะเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจแต่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าเขาเองนะฮะ
ด้านตำรวจตอนนี้เดี๋ยวสอบสวนก่อนเอาภาพต่างมาตรวจสอบแล้วก็เตรียมตามคนขับกระบะอีกคันนึงเนี่ย
จี้ท้ายคันที่ชนเนี่ยมาสอบสวนด้วยว่าเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนที่ผิดต่อไป
แต่ถ้าดูจากมุมที่เป็นกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะมันเป็นมุมที่ค่อนข้างสับสนนะ
การตัดสินใจของแต่ละคนนี่มันกระชั้นชิดมากเลย
จังหวะเดียวกันกระบะเขาก็คู่กันมาจักรยานยนต์ก็ตัดไปพอดี
นะครับก็เลยประสบเหตุขึ้นมา